มาดูกันต่อดีกว่านะคะต้องบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ สำหรับครอบครัวนี้ค่ะ จ้ะ
ก่อนหน้านี้นะคะลูกสาวค่ะคุณหญิงระถาเพิ่งล้มฟาดพื้นกันไป
โอ้โหตกออกตกใจนี่เลยภาพนี้ช็อตนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณแม่เองแม่น้อยเนี่ยแหละค่ะเจออุบัติเหตุต่อค่ะ
ขณะตำส้มตับเนี่ยแหละค่ะใช้มีดผ่าไข่เค็มพลาดบาดนิ้วโป้งเอ็นขาดเลย
ต้องเย็บคุณผู้ชมเก้าเข็มเลยนะคะซึ่งตอนนี้นิ้วที่โดนเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรแล้วก็บวมอยู่ค่ะ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็สั่งห้ามขยับนะคะเพราะอาจจะทำให้อักเสบแล้วก็เป็นหนองได้ค่ะ
ซึ่งอุบัติเหตุทั้งหมดหลายคนสงสัยแม่ลูกนี่ปีชงหรือเปล่านะคะ
ซึ่งท่านก็ทักบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่น้อยจะเลือดตกยังออก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นเรื่องจริงไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ มาได้เจ็ดวันฉันก็ปล่อยมืออย่างที่ว่าเอาไอ้ตรงนี้ออก หมอก็เลยบอกว่าทำไมไม่ค่อยเชื่อหมอเลยดื้อมากอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยแทนที่จะตัดไหมก็เลยไม่ได้ตัดแม่เชื่อคำทักทักทักทายและคำทำนายแม่น่ะจะเจอจะจะมีจะมีเหตุนิดนึง ก็ก็ก็ไม่นิดอะก็ถึงขนาดเลือดตกยางออกแต่หลังจากเข้า
ครั้งนี้แล้วต่อไปจะไม่ได้เข้าต้องไปสะดอกเคาะไปอะไรนะทำแบบคนเป็นคนตายอะอย่างนั้นไปทำ

ก็ต้องฟังไว้หูไว้หูนะคะ
ก็นี่แหละอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละ